คุณผู้ชมคะมีเรื่องราวของนักมวยชื่อดังระดับโลกของไทย
คุณบัวขาวนายสมบัติบัญชาเมฆค่ะ
คือทางคุณเก๋ภรรยาไปพร้อมทนายความ
ยื่นฟ้องต่อสารเยาวชนและครอบครัวกลาง
เพื่อให้บัวขาวจดทะเบียนรับรองบุตรอย่างถูกต้องตามกฎหมายค่ะ

เธอบอกว่าเธอมีลูกสาวนะคะ
ชื่อว่าน้องมีตังค์อายุห้าขวบ
แต่ว่าบัวขาวเนี่ยไม่ได้ดูแลเธอ
หายไปแล้วก็ไม่ได้ดูแล
ตีตัวออกห่างไม่ดูแลครอบครัว
คุณเก๋คือนางสาวอัญวีพรชัยวิบูลนะคะครับ
ไปกับทนายอนัญชัยชายเดชนะคะ
นำหลักฐานไปที่ศาลเยาวชนและครอบครัวกลางเลยนะคะ
นี่ค่ะก็มีหลักฐานมีภาพถ่ายมีอะไร
แล้วเธอได้อัดคลิปลูกสาวนะคะ
ร้องเพลงเป็นซิงเกิ้ลของบัวขาวอะค่ะนี่ค่ะ
แล้วเธอก็บอกว่าคือลูกสาวฟังเพลงจนร้องได้
แต่ปัญหาคือบัวขาวเนี่ยตีตัวออกห่าง

เทเดผู้สาวเฮาแอบไป มีคน
ไม่เจ็บแท้เด หัวใจเจ้าจากไปแพ้ว่าฟู สากจำ
แต่ว่าเขาบอกคำจา ว่าเจ้าสิบอดอสาแต่
หยังคือเฮ็ดอายได้เจ็บใจแท้หนอ ลืมแล้วบ่สัญญาที่สองเฮาเคย
นี่นะคะเพลงเจ็บแท้เด้เป็นซิงเกิ้ลของบัวขาวอะค่ะ

เมื่อเช้านี่คนก็ตกใจกัน

รู้จักกับบัวขาวในงานวันเกิดเพื่อน ที่ร้านอาหารย่านทองหล่อ ครับ
คือเธอไปขอถ่ายรูปด้วยแล้วก็เริ่มรู้จักกันตั้งแต่นั้นมานะคะ
มาประมาณหนึ่งปีช่วงต้นปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดก็เริ่มคบหากันเป็นแฟน
แต่ไม่ได้มีการเปิดตัวไม่ออกสื่อไม่จัดงานแต่งไม่จดทะเบียนสมรส
เพราะเธอบอกว่าก็อยากจะรักษาภาพลักษณ์ของบัวขาว
มีนาคมปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดเธอท้องค่ะ คลอดลูกสาวหนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดคือน้องมีตังค์
แล้วเธอก็บอกว่าในสูติบัติระบุชื่อนายสมบัติบัญชาเมฆหรือบัวขาว
เป็นพ่อของน้องมีตังค์บัวขาวก็รับทราบแล้วก็ไม่ได้ทักท้วงอะไร
ลูกสาวอายุประมาณห้าเดือนก็คือช่วงเดือนมีนาคมปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซื้อบ้าน ครับ
ย้ายมาอยู่ด้วยกันแถวโยธินพัฒนานะคะใกล้ค่ายมวยของบัวขาว
นี่เธอก็มีรูปอะไรพวกนี้หมดเธอบอกมีหลักฐาน
บอกเธอมีหลักฐานทุกอย่างนะคะ
ปลายปีสองพันห้าร้อยหกสิบบัวขาวย้ายค่ายมวยไปที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่
บอกว่านี่แหละเริ่มห่างกันติดต่อกันน้อยลง
แต่ก็ส่งเงินค่าใช้จ่ายให้ใช้นะคะแต่ก็ส่งเงินให้เพียงเล็กน้อย
เธอก็เลยขายอาหารเสริมออนไลน์เพื่อหาเงินมาเลี้ยงลูก
แล้วเธอก็เลี้ยงลูกโดยลำพัง ครั้งสุดท้ายที่บัวขาวมาหาลูก ครับ
กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี่แหละค่ะ จากนั้นก็ไม่ได้ติดต่อกันอีกเลย
ทีนี้ค่ะเรื่องของการเซ็นรับรองบุตรอย่างถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยค่ะ
บอกว่าตกลงกับบัวขาวตั้งแต่คลอดลูกแล้วเพราะว่าไม่ได้จดทะเบียนสมรสกัน
แต่ดูเหมือนว่าฝ่ายชายเริ่มเพิกเฉยวันนี้เธอก็เลยมาขอความยุติธรรมให้กับลูกสาวนะคะ
เราไม่ได้มีเจตนาที่จะมามาพูดให้ ฝ่ายใดเสียหายเพราะเราก็คือครอบครัวเดียวกันนะคะ
เราเนี่ยเคยเคยบอกพี่เขาหลายรอบแล้วค่ะว่าให้ให้มาช่วยเซ็นรับรองบุตรตกลงกันตั้งแต่แรกแล้ว
ตั้งแต่เริ่มต้นแล้วนะคะก็พี่บัวก็ ไม่ได้ปฏิเสธก็รับปากว่าว่าจะจด
แต่พอถึงเวลาพี่บัวก็เฉยจนตอนนี้น้องเนี่ยได้ห้าขวบแล้ว
คนอื่นรู้ว่าบัวขาวเนี่ยคือนักมวยดังระดับโลกมีชื่อเสียงทุกคนทั่วโลกรู้
แต่พี่บัวไม่เคยแสดงออกให้คนในสังคมรู้ว่าหนูเนี่ย
น้องมีตังค์เนี่ยคือลูกคนหนึ่งของบัวขาว
ซึ่งน้องมีตังค์เขาก็อยากอวดอยากบอกอยากมีพ่อที่เก่ง
อยากให้สังคมรู้ว่าหนูก็ลูกมีพ่อนะ นี่นะคะคุณเก๋ก็เล่าให้ฟังแบบนี้ ทนายอนันครับ
ยุติธรรมให้กับลูกสาววัยห้าขวบเท่านั้นเอง
นายอนัญชัยบอกว่าส่วนตัวก็ยังชื่นชมในความสามารถของบัวขาว
แต่เรื่องนี้ก็จำเป็นจะต้องดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย
เพราะว่าฝ่ายหญิงก็เคยบอกกล่าวบัวขาวด้วยวาจาไปแล้ว
แต่ทางบัวขาวเพิกเฉยค่ะ
ว่าเราจำเป็นครับจำเป็นต้องนำคดีนี้ขึ้นมาสู่ศาล
เพราะสิทธิ์ให้เช่นนั้น ไม่มีทางอื่นเลยครับ
ต้องมาฟ้องศาลอย่างเดียวในเมื่อเราบอกเขาว่าให้เขาไปจด
เขาไม่จดนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับ
ผมก็ยังหวังนะครับว่าครอบครัวของคุณบัวขาวเนี่ย
กับครอบครัว ครอบครัวบัวขาวกับคุณเก๋เนี่ย
จะกลับมาแล้วก็ตกลงกันด้วยดีนะครับ
เราไม่มีเจตนาที่จะทำลายชื่อเสียงคุณบัวขาว
เป็นผลดีเสียด้วยซ้ำไป นะครับ
ว่าเด็กเนี่ยคนนึงเนี่ยซึ่งเป็นลูกของนักมวย
ที่มีชื่อเสียงระดับโลกนะครับมีลูกนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย เป็นความภาคภูมิใจ เสียมากกว่า
นี่นะคะคุณเก๋ก็ให้ข้อมูลทนายก็ให้ข้อมูล
แล้วก็มีภาพถ่ายอะไรต่างมีรายละเอียดเอกสารต่างทุกอย่าง
เขาก็เลยบอกว่าเขาขอดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายก็แล้วกัน

เธอก็โพสต์กิจกรรมต่างของน้องมีตังค์

วัยกำลังน่ารักน่าเอ็นดูก็จะเต้นร้องเพลงตามวัยอะค่ะ
เป็นอาหารบำรุงผิวอะไรแบบนี้ค่ะ
แล้วก็ชักชวนให้มาเป็นตัวแทนจำหน่าย

แล้วก็มีภาพโชว์เงินสดในรถแบบนี้นะคะ
แล้วก็มีข้อความบอกว่าเป็นคนที่คิดมาตลอดว่าตัวเองเป็นคนไม่เก่ง
ไม่มีความสามารถหรือไม่มีโอกาสเหมือนคนอื่นเขา
แต่วันนี้เพราะอะไรคนที่ไม่เก่งแบบเราถึงสามารถหาเงินล้านได้ด้วยตัวเอง
ลักษณะประมาณนี้นะคะว่าเธอก็ทำงานเองก็ขายของจนมีเงินใช้
เนี่ยค่ะ ที่ชาวเน็ตเขาไปดูกันนะนะพอเห็นข่าวเช้าวันนี้ว่าเอ๊ะเอ้า
ภรรยาคุณบัวขาวออกมาเรียกร้องเรื่องการรับรองบุตร
เขาก็เลยไปดูกันเอ๊ะภรรยาคุณบัวขาวคือใคร
นะครับอันนี้ในมุมของคุณเก๋นะ ในมุมคุณเก๋นะครับใช่ค่ะ
ว่าอะเนี่ยสูติบัติอะไรมีแหละแต่อยากให้เอาแบบเป็นทางการคือจดทะเบียนรับรองบุตรไปเลย
วันนี้เราก็ต้องไปฟังทางบัวขาวด้วย นะฮะบัวขาวนักมวยดังของไทยนะครับ ใช่ค่ะ
ปัจจุบันก็อายุประมาณสี่สิบปีนะครับ
บัวขาวเนี่ยความเคลื่อนไหววันนี้ความจริงมีข่าวว่าคุณบัวขาวจะแถลง

ทำกิจกรรมต่างตั้งแต่แบบยังตัวเล็กเลยแต่คุณเก๋บอกไม่ได้เจอกันนานแล้ว
หลังจากแยกกันไปใช่ไหมฮะเพราะคุณบัวขาวไปเปิดค่ายมวยที่เชียงใหม่
คุณเก๋ก็อยู่ที่กรุงเทพกับลูกสาวแต่คุณบัวขาวนี่ก็โพสต์ภาพกิจกรรมต่างที่ทำกับลูกสาว
มีสูติบัติ สูติบัตินี่มีชื่อชัดเจน คือชื่อนายสมบัติบัญชาเมฆก็คือบัวขาว
เป็นบีดาแล้วก็ระบุเอกสารสำคัญแสดงการจดทะเบียนเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุล
มีนางอัญวีภรรยานะครับลักษณะแบบนี้นะครับ เป็น ภาพต่าง
แต่ข้อความเนี่ยคือผมดูจากข้อความแล้วน่าจะเป็นทีมงานหรือว่าคนใกล้ชิดที่เขียนแทนคุณบัวขาว
เป็นลักษณะลงรูปของคุณบัวขาวกับลูกสาว คงประมาณว่าไม่ได้ทอดทิ้งนะ
สูติบัติก็มีชื่อบัวขาวนี่ไงเป็นบีดา
เรียกค่าเลี้ยงดูยี่สิบห้าล้านบาท พี่บัวไม่เคยสนใจลูก
ลูกไม่ได้เจอพ่อเลย พี่บัวไม่ส่งเลย คุณแม่เลี้ยงคนเดียว
อะไรประมาณอย่างเนี้ยแล้วก็ทิ้งท้ายว่าให้กำลังใจพี่บัวขาวกับลูกสาว
ขอให้ผ่านเรื่องราวนี้ไปให้ได้ครับเหมือนกับตั้งคำถาม
ตั้งคำถามว่าที่ว่าพี่บัวขาวไม่เคยสนใจลูก
ลูกไม่ได้เจอพ่อพี่บัวไม่ส่งเลยแม่เลี้ยงคนเดียว
ให้ดูรูปเหล่านี้เป็นคำตอบหรืออะไรประมาณอย่างนี้หรือเปล่า
ทีมข่าวของเรานะครับท่านผู้ชมครับเราก็เลยถามไปยัง
ผู้จัดการส่วนตัวของคุณบัวขาว ผู้จัดการส่วนตัวให้ข้อมูลแบบนี้นะฮะ ค่ะ
บอกว่าบัวขาวเนี่ย ให้ค่าเลี้ยงดูลูกสาวมาตลอดห้าปีที่ผ่านมานะครับ
ตอนนี้ลูกสาวอายุห้าขวบ ทั้งหมดเนี่ยรวมเป็นเงินแล้ว
ก็น่าจะประมาณสักยี่สิบล้านบาท แต่มาช่วงสองปีนี้เนี่ย
ปีหลังเนี่ย บัวขาวรายได้เนี่ยลดลงไปมากเพราะปกติแล้ว
รายได้หลักของบัวขาวก็คืองานโชว์ตัวต่างประเทศ
ชกมวยไปโชว์ตัวนะครับแต่ตอนนี้มันโควิดสิบเก้าไปไม่ได้
ค่ายมวยของบัวขาวในเมืองไทยเนี่ยลูกค้าต่างชาติก็หายหมด
เพราะคนต่างชาติก็เข้ามาประเทศไม่ได้ทำให้ไม่สามารถส่งเสียค่าเลี้ยงดู
ให้เหมือนกับเมื่อก่อนได้ แต่ห้าปีที่ผ่านมาเนี่ย
ก่อนจะสองปีหลังจะน้อยลงไปเนี่ย เลี้ยงดูลูกสาวส่งเสียไปเนี่ยยี่สิบล้านได้
อันนี้ผู้จัดการส่วนตัวของบัวขาวบอกนะครับ ถามว่าสาเหตุคืออะไร
ผู้จัดการส่วนตัวบัวขาวบอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีบอกว่า
สาเหตุที่ทำให้ทั้งคู่มีปัญหาแตกหักกันอันนี้ผู้จัดการบัวขาวเขาบอกกับเรานะ
บอกว่าฝ่ายหญิงเนี่ย เรียกร้องเงินก้อนหนึ่ง
โดยขอให้บัวขาวเอาที่นาร้อยกว่าไร่อยู่ที่สุรินทร์ ให้ไปขาย
แต่บัวขาวไม่ยอมขายเนื่องจากเขารักเขาหวงแหนนาผืนนี้มาก
ที่นาพื้นที่เขาที่สุรินที่บ้านเกิดเขาเนี่ยเขาไม่ยอมขาย
ขณะเดียวกันเนี่ยทีแรกเนี่ยผู้จัดการส่วนตัวของคุณบัวขาวบอกกับเราว่า
เดี๋ยวบัวขาวจะแถลงทีแรกบอกว่าสักประมาณบ่ายสองเนี่ยจะมีการแถลงทาง เฟซบุ๊ก
แต่ออกมาเป็นลักษณะมีใครให้ข้อมูลแล้วก็ลงภาพให้แทน
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวสองทุ่มเนี่ยจะแถลงแต่ล่าสุดบอกว่าไม่มีการแถลงข่าวแล้วนะครับ
ขอยกเลิกการแถลงข่าวก่อนเดี๋ยวจะพูดคุยอะไรกันก่อนเกี่ยวกับเรื่องของในครอบครัวอะไรประมาณอย่างนี้ นะฮะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องรอฟังอีกทีว่าคุณบัวขาวจะมีความเคลื่อนไหวอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะฮะ นะคะ
แต่ว่าทีมข่าวของเราก็ไปที่บ้านของคุณบัวขาวนะคะที่อำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์นะคะก็คือบ้านเกิดเลยนะคะฝนตกตลอดเลยคุณบัวขาวเนี่ยก็นอนอยู่ในเปลใต้ถุนบ้าน
ก็บอกทีมข่าวว่าเรื่องนี้ยังไม่ขอพูดนะยังไม่อยากให้สัมภาษณ์นะก็ตามที่โพสต์ เฟซบุ๊ก นั่นแหละยืนยันว่ารักลูกและเลี้ยงดูลูกตลอดที่เหลือจะขอปรึกษากับทีมผู้จัดการทนายความว่าจะทำยังไงกันต่อดี
ช่วงนี้ก็อยู่ที่บ้านเกิดทำอะไรไม่ได้หรอกติดโควิดสิบเก้า งานก็ไม่มีอยู่แบบนี้มาสองเดือนแล้วคุณบัวขาวบอกเนี่ยนอนเปลอยู่ใต้ถุนบ้านแบบนี้นะคะ ค่ะนี่ เขาก็อยู่บ้าน นี่ก็อยู่เนี่ยฮะ คือคุณบัวขาวเนี่ยไม่ได้หนีไปไหน ไม่ได้ ไม่ได้หนีสื่อเพียงแต่ว่ายังไม่ขอพูด
ใช่บอก ขอปรึกษาทนายความปรึกษาผู้จัดการก่อนก็อยู่บ้านนี่แหละ โควิด สิบเก้า ทำอะไรไม่ได้ช่วงนี้ ทีมข่าวได้คุยกับพี่สาวของคุณบัวขาวนะคะ นางสาวกัญญารัตน์บัญชาเมฆอายุสี่สิบแปดก็อยู่บ้านเดียวกันที่สุรินทร์ ครับอืม ครับ
พี่สาวบอกว่าเรื่องที่สองคนนี้เขาคบหาจนมีลูกกันเนี่ยนะทุกคนรู้ลูกสาวของบัวขาวเนี่ยเธอก็ยังรับดูแลเลยตอนอายุประมาณ๒ขวบก็ดูแลเลี้ยงรักมากผูกพันมากเพราะว่าก็คือหลานก็ยังเอาภาพเนี่ยค่ะภาพที่เธอเลี้ยงตอนอยู่สุรินทร์ให้ทีมข่าวดูบอกนี่ไงก็เคยเลี้ยงหลานเนี่ยเนี่ยภาพเนี่ยตอนนั้น
ลูกมากค่ะเลี้ยงดูลูกสาวตลอดวันเกิดก็ไปหาลูกพี่สาวคุณบัวขาวบอกว่าพี่ก็งงนะว่าคุณเก๋ต้องการเรียกร้องอะไร เรียกเงินเยอะแยะมากมายขนาดนั้นไม่มีให้หรอกนะบ้านที่กรุงเทพบัวขาวก็ซื้อให้นะแล้วอยากจะถามกลับไปว่าลูกคนแรกกับสามีเก่าทำไมไม่เรียกร้องอะไรบ้างทำไมมาเรียกร้องแต่กับบัวขาวอันนี้พี่สาวของคุณบัว
นี่ฮะ คุยกับพี่สาวของคุณบัวขาว ที่บ้านที่สุรินทร์นะครับ ค่ะ ใช่ค่ะ
บ้านเกิดเลยนะฮะบัวขาวก็อยู่ที่นี่แหละแต่ว่าเดี๋ยวจะขอพูดอีกทีนึงตอนไหนก็
มีภาพต่างแล้วมีข้อความโดยเฉพาะคำว่าเรียกค่าเลี้ยงดูยี่สิบห้าล้านบาท นะฮะ
แต่ที่ภรรยาคุณบัวขาวกับทนายอนัญชัยไปที่ศาลไปยื่นวันนี้คือที่เราได้ฟังก็คือเรื่องของการขอให้จดรับรองบุตร
ค่ะ ใช่ไหมฮะตรงนี้เราก็เลยไปถาม ภรรยาของคุณบัวขาวนะครับว่าเออตกลงแล้วยังไงกันแน่เกี่ยวกับเรื่องนี้รวมทั้งที่เราได้ข้อมูลมาว่าเอ๊ะคุณเก๋เนี่ยจะให้บัวขาวเนี่ยไปขายที่ที่สุรินทร์ แล้วเอาเงินมาให้หรือเปล่าที่ร้อยกว่าไร่เนี่ยนะครับ เรื่องนี้นะครับท่านผู้ชมครับ คุณเก๋เนี่ยบอกกับเราอย่างนี้นะครับเธอยืนยันว่า ไอ้เงินค่าเลี้ยงดูตัวเลขยี่สิบห้าล้านบาทที่เพจบัญชาเม
ยิมของบัวขาวออกมาโพสต์เนี่ยว่าเธอเรียกค่าเลี้ยงดูลูกยี่สิบห้าล้านบาท เธอยืนยันว่าตัวเลขนี้ไม่รู้ว่าคนโพสต์เนี่ยไปเอามาจากไหน แล้วอ่านจากข้อความที่โพสต์แล้วคำพูดต่างๆในข้อความที่พิมพ์ไปเนี่ยเธอเชื่อว่าคนที่โพสต์ไม่อืม ใช่บัวขาวอย่างแน่นอน เพราะปกติบัวขาวจะเป็นเป็นคนที่พูดด้วยภาษาแบบบ้านๆสั้นๆ ถ้าพิมพ์ก็ ค่ะ
พิมพ์ด้วยภาษาลักษณะบ้านๆสั้นๆไม่ใช่ได้พิมพ์ข้อความอะไรประมาณอย่างนี้ และขอยืนยันว่าเธอไม่เคยให้บัวขาวเอาที่ดินไปขาย หรือไปเอาทรัพย์สินไปขายเพื่อเอามาให้เธอเลย อืม
ความคิดของเก๋นะคะก็คิดว่า น่าจะน่าจะไม่ใช่ คือคือจากที่เราสัมผัสแล้วก็รู้จักพี่บัวมานะคะ
ก็เราคิดว่าไม่น่าจะใช่ไม่น่าจะใช่พี่บัวขาวเป็นคนเขียนค่ะใช่ซึ่งเป็นใครก็ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ
ปกติพี่บัวขาวเขาจะโพสต์ในลักษณะไหนถ้าเป็นเขาโพสต์เองอะค่ะ เขาก็จะโพสต์แบบ
ชาวบ้านชาวบ้านหน่อยนิดนึงอะค่ะ
แล้วก็อาจจะเขียนภาษาไทยไม่ได้ไม่ได้แบบสละสลวยขนาดนี้ค่ะ
ค่าเลี้ยงดู ยี่สิบห้า ล้าน เราต้องชี้แจงตรงนี้ว่าเราไม่ทราบนะคะว่าไปเอามาจากที่ไหน
ซึ่งเราไม่ได้พูดแล้วก็เราไม่ได้มีประเด็นหลักเนี่ยไม่ได้หมายถึงค่าใช้จ่ายหรือค่าเลี้ยงดู
เพราะว่าเก๋เนี่ยตั้งแต่ปีหกศูนย์นะคะ
เก๋ก็ซึ่งหลายคนที่ติดตามเก๋ก็จะรู้ว่าเก๋เนี่ยต่อสู้มาจากเงินตัวเองที่เล็กน้อยนะคะ
แล้วเก๋ก็ไต่มาจนถึงระดับว่าเก๋ตอนนี้เก๋บอกตรงว่าเงินของพี่บัวเนี่ยก็ไม่ได้จำเป็นสำหรับในการเลี้ยงลูก
แต่โอเคถ้าได้ตรงนั้นมาหรือเขาช่วย support เนี่ยลูกก็อาจจะไปได้ไกลกว่านี้ค่ะ
คือน้องมีตังค์ ลูกสาวของคุณเก๋กับคุณบัวขาวเนี่ยไปอยู่กับพี่สาวของบัวขาวที่จังหวัดสุรินทร์
ช่วงนั้นเป็นช่วงที่เธอต้องทำงานหาเงินนะ
ก็อยู่ได้สักเดือนนึง
พอครบเดือนก็น้องก็กลับมาอยู่กับคุณเก๋เหมือนเดิม

ให้ไปค่ะตอนประมาณเก้าเก้าเดือนกว่า

เล็กมากค่ะแล้วก็ซึ่งเราไปเยี่ยมน้อง
แล้วเราก็รู้สึกว่าน้องเนี่ยไปเยี่ยมเฉยนะคะ
น้องเนี่ยไม่ค่อยสดใสว่าอาจจะคิดถึงแม่หรือเปล่า
เก๋ก็เลยขอขอเขากลับมา
แต่ว่าพี่สาวของพี่บัวก็คือครอบครัวเขาน่ารักนะคะ
เขาก็ดูแลน้องดีค่ะ

จากที่เราเลี้ยงน้องมาตั้งแต่คลอดอะค่ะตั้งแต่เกิดอะ
น้องน้องไม่ได้ดูซึมแบบเนี้ย
แต่เราคิดว่าลูกคงคิดถึงแม่
เก๋ก็เลยรับรับน้องกับการที่ให้น้องไป
เพราะว่าหนึ่งเก๋อยากสร้างสายสัมพันธ์ระหว่าง
ญาติพี่น้องด้วยและเก๋ต้องการทำงาน
เก๋ก็มั่นใจว่าไม่มีใครรู้อะไรดีเท่าเก๋กับพี่บัว อ่า
นี่ฮะพี่บัวก็อยู่ที่บ้านที่สุรินทร์
บอกว่าเดี๋ยวพร้อมก็จะแถลงชี้แจงอีกทีนึง
แต่ถ้าฟังในมุมของคุณบัวขาวที่บอกกับเราล่าสุดแม้จะไม่ได้พูดนะ

แต่ก็บอกว่าอยากจะคุยกันในครอบครัวก่อนนะฮะเพราะว่าเขาก็มีสูติ
ดูแลตั้งแต่ต้นเพียงแต่ว่าปีสองปีหลังมันมีปัญหานิดหน่อยเรื่องการทำงาน
ทำอะไรของเขาต่างนานาเนื่องจากปกติต้องไปชกมวยต่างประเทศใช่ไหม
ตอนนี้โควิดสิบเก้าเดินทางก็ไม่ได้งานก็น้อยลงรายได้ก็อาจจะน้อยลง
เป็นพื้นที่ส่วนตัวของเราก็จริงอยู่ที่เราจะโพสต์อะไรก็ได้
แต่ควรจะอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงควรเลือกพูดให้ดีค่ะ
ไม่งั้นอาจกลายเป็นได้ไม่คุ้มกับที่เสียละเอียดอ่อนมากนี่นะคะ
ก็ไม่ได้ไม่แน่ใจว่าหมายถึงใครอย่างไรแต่ก็โพสต์เอาไว้แบบนี้นะคะ
นี่เป็นอัปเดตล่าสุดนะ ก็เดี๋ยวติดตามดูกันต่อไปก็แล้วกัน นะครับ ใช่ค่ะ ค่ะ
ผมเชื่อว่าถ้าคุณเก๋คุณบัวขาวได้คุยกันก็น่าจะพูดคุยกันได้
ว่าตกลงแล้วมันมีจุดไหนที่อาจจะยังไม่ลงตัวหรือว่าไม่เข้าใจกัน
อย่างที่บอกว่าเป็นเรื่องของในครอบครัวด้วยนะคะ